มาดูความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของน้องเมย์
คนนักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์นะฮะ
วันนี้ในหนังสือพิมพ์ก็จะเป็นพาดหัวว่า
แจ้งข้อหาพี่ปีสามทำร้ายน้องเมย์

มีรุ่นพี่ทำรงวินัย
จนทำให้น้องเมย์ได้รับบาดเจ็บ

การมาดูทางคดีกันก่อนนะครับ

พันธ์ตำรวจเอกพงจักรจักษุรักษ
ภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรอำเภอบ้านนา

เปิดเผยว่าพนักงานสอบสวน

จนมีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาหนึ่งคน
ในคดีทำร้ายร่างกายนายพักขพงศ์ตัญการ
หรือว่าน้องเมย์นักเรียนเตรียมทหาร
โดยได้ทำการสอบปากคำรุ่นพี่และเพื่อน

เหลือสอบปากคำรุ่นพี่อีกสองคน
ก่อนสรุปสำนวนส่งต่อให้สารมณฑนฐานบก

พิจารณาในสัปดาห์หน้า
แต่ต้องมีคำว่าแต่นะคุณ

แต่การแจ้งความต่อรุ่นพี่คนนี้
ทางครอบครัวก็เชื่อว่าเป็นผู้ที่
สั่งทำรงวินัยเป็นเหตุให้น้องเมย์ได้รับบาดเจ็บ
เหตุการณ์เกิดวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพัน
ไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ในวันที่น้องเมย์เสียชีวิต สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้า

แยกกันเพราะว่ามันมีสองช่วงเวลา
ใช่ไม่งั้นถ้าบอกว่าตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาว่า
มีรุ่นพี่ทำร้ายจนตายเนี่ย
นั่นมันในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม หกสิบ มันจะเป็นข่าวสำคัญมาก
แต่คราวนี้เขาแจ้งข้อกล่าวหาว่ารุ่นพี่ทำร้ายร่างกายน้องเมย์

สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับเอาฟังเสียงตำรวจอธิบายหน่อยฮะ
ใช่ฮะใช่ฮะสองปาก ก็เป็นนักเรียนอ่านักเรียนรุ่นพี่ เป็นรุ่นพี่รุ่นพี่ สองปากนี่ก็เป็นเป็น เป็นรุ่นเดียวกันหรือว่าเป็น รุ่นพี่ ที่อยู่ในอยู่ในกลุ่มที่ว่า ไม่ไม่ก็คือคือไม่ไม่ไม่ก็ก็มามาเห็นแบบเรียกว่าก็ พยานอะพยานดีกว่าที่ฮะ
ไม่มีไม่มีอันนี้อันนี้ไม่มีข้อมูล
ไม่มีครับ ไม่มีข้อมูล
แล้ว ก็เป็นการดำรงวินัยทำปกติ
นะครับตำรวจบอกว่าเป็นการแจ้งข้อกล่าวหารุ่นพี่ปี
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
แล้วก็พนักงานสอบสวนกำลังรวบรวมพยาหลักฐานสรุปสำนวน
โดยมีความเห็นสั่งฟ้องส่งอายการมณฑนฐานบกที่สิบสองจังหวัดปราจีนบุรี
ในช่วงวันที่ ห้าถึงหก กุมภาพันธ์นี้เพื่อให้ดำเนินการต่อไปนะครับ
ส่วนทางด้านของน้องเมี่ยงนะครับนางสาวสุพิชาตัญญาการพี่สาวของน้องเมย์

บอกว่าแม้คดีจะมีความคืบหน้าจนนำไปสู่การแจ้งข้อกล่าวหาแล้วหนึ่งคดี
แต่ทางครอบครัวก็ยังมีความกังวลใจเมื่อคดีนี้ต้องนำขึ้นสู่การพิจารณาของสารทหาร
ไม่ใช่สารพลเรือนครับ
ขณะที่พลอากาศเอกชาวรัฐมารุ่งเรืองประธานกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงกรณีการเสียชีวิตของน้องเมย์
บอกว่าหลักฐานใหม่ที่ทางครอบครัวน้องเมย์ได้ให้ต่อคณะกรรมการสอบสวน
เป็นการให้ข้อมูลด้วยวาจาว่ามีบุคคลทำร้ายน้องเมย์ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้า
พร้อมให้ข้อมูลผลทางนิติวิทยาศาสตร์ต่อแพทย์ทหาร
ซึ่งเป็นคนละกรณีกับการสอบสวนการเสียชีวิตที่โรงเรียนเตรียมทหารนะครับ
โดยเห็นว่าหลักฐานใหม่ที่ผู้ปกครองติดใจสงสัยจากการสอบถามแพทย์ทหารระบุว่า
ได้ดูคร่าวแล้วเป็นผลชนะสูตรที่ไม่ตรงกันของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์และของสถาบันพยาธิวิทยา
สถาบันพยาธิวิทยาเป็นของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าไงคุณ
ส่วนของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของธรรมศาสตร์เขานะครับ
ดังนั้นทางทหารจึงเห็นว่าต้องหาผู้เป็นกลางมาชี้ชัดนั่นก็คือแพทยสภา
และเข้าใจว่าหากไปถึงชั้นศาลศาลคงต้องเรียกผู้เชี่ยวชาญจากแพทยสภามาให้ความเห็นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ซึ่งผลทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ทางครอบครัวแจ้งว่าพบร่องรอยใหม่เช่น
เพราะว่ามีเลือดออกบริเวณลำคอเหนือหายปลาร้าทั้งซ้ายและขวา เช่น กล้ามเนื้อระหว่างซี่โครงซ้ายฟกช้ำ เช่น ซี่โครงซี่ที่สี่หัก
เหล่านี้แหละครับคือหลักฐานที่ทางครอบครัวเอาออกมานะฮะ
ก็ต้องดูเป็นช่วงเวลาไปเพราะว่ามันเกิดช่วงเวลาอาจจะหลายช่วง
ในการที่ถูกทั้งทำรงวินัยหรือถูกซ่อมอะไรอย่างนี้
มันต้องประเมินทั้งระยะเวลาการเยียวยาการหายการเกิดทุกอย่างด้วย
ใช่จนกระทั่งถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ต้องมาดูกันอีกคือต้องแยกกันนะฮะ